พาคุณผู้ชมไปที่งานวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
คือเขามีวัยรุ่นสองกลุ่มเข้ามาเที่ยวในงานวัด
คือกลุ่มหนึ่งก็เป็นเจ้าถิ่นอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะคะ
เขาก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาปาระเบิดปิงปอง
แต่ไม่ถูกกลุ่มคู่อริกลายไปไปถูกอพปร.
เจ้าหน้าที่อพปรเสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้มีภาพวงจรปิดชัดเจน

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

สามารถจับภาพภายในงานผ้าป่ามหาสงคราน
วัดทุ่งสว่างบ้านทัพน้อยหมู่เจ็ด
ตำบลทัพใหญ่อำเภอรัตนบุรี

เป็นภาพขณะที่กลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นแล้วก็วัยรุ่นต่างถิ่น

หลังจากนั้นก็ปาระเบิดปิงปองใส่คู่อริ
แต่ว่าระเบิดพลาดไปตกใส่นางวราพรสังแสวง
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นอาสาสมัครป้องกันภัย
ฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรช่วยงานด้านบริการ
จนเกิดระเบิดขึ้นทำให้นางวรพรได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์
แต่ว่าเกิดเรื่องเศร้านะคะเพราะว่าในเวลาต่อมา
นางวรพรได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ
แล้วก็ญาติเองได้รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
อำเภอรัตนบุรีท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะผู้ตายได้ทำเรื่อง
บริจาคอวัยวะในร่างกายประกอบด้วยดวงตาสองข้าง
ม้ามถุงน้ำดีปอดแล้วก็ไตค่ะ
เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
หลังจากที่คณะแพทย์ได้ผ่าตัดเอาอวัยวะต่าง
ที่แจ้งความประสงค์ไว้แล้วก็เลยมอบศพให้ญาติเนี่ย
นำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่บ้านเกิดต่อไปค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะพบว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ปลาระเบิดปิงปองคือเยาวชนชายอายุสิบหกปี
ตำรวจได้ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและมีวัตถุระเบิด
ซึ่งนายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตได้ไว้ในครอบครอง
หลังจากที่สอบสวนก็เลยนำตัวไปฝากขังไว้ที่สถานพินิษฐ์
เด็กคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุรินทร์แล้วค่ะ
จะบอกว่าคนที่เสียชีวิตนั้นเสมือนเป็นญาติกับผม
เพราะว่าเขาสนิทกับครอบครัวทางคุณแม่ผม
ซึ่งในวันที่เกิดเหตุเนี่ยน้าผมแล้วก็ญาติญาติไปร่วมงานด้วย

แต่ผู้เสียชีวิตไปนั่งอยู่จุดที่โดนระเบิดพอดี
แต่ญาติผมที่เหลือก็ปลอดภัยดี
ซึ่งเขาเป็นคนช่วยงานตั้งแต่เริ่มต้นเพราะเป็นผ้าป่าของคนต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
จะไปช่วยงานทำนู่นทำนี่เขาทำงานทุกอย่างเลย
แต่ว่าสุดท้ายก็มาจบชีวิตด้วยความขนองของวัยรุ่นในพื้นที่
ก็แสดงความ เสียใจด้วยนะคะนะครับ ครับ